ลองนึกดูสิว่าเรามีวิธีการส่งสารหรือว่าส่งข่าวส่งข้อมูลกันแบบไหนบ้าง

ทางโทรศัพท์บ้างส่งอีเมลบ้าง

แต่ในสมัยก่อนล่ะคะอาจจะสื่อสารผ่านทางการส่งนกพิราบ

แต่คุณคะคุณเคยได้ยินการส่งสารผ่านทางลมไหมคะ ทางลม

คือ คือ อะไร คือไม่มีอะไรจะทำเหรอครับเอาพูดภาษาชาวบ้านเลยนะ ไม่รู้ จะพูดยังไง
คุณตดอัดไมค์
แล้วคือผ่านหอกระจายข่าวไป ทั่วหมู่บ้าน ใช่
ก็คือทั้งหมู่บ้านรับรู้เรื่องนี้
ว่า คุณ ผายลม ค่ะ ว่าคุณ ผายลม

คือตอนนี้กลิ่นนั้นได้กระจัดกระจายไม่ได้ทั่วหมู่บ้าน

ใครจะใช้ไมค์ต่อจากนี้

แล้วเขาจะรู้ไหม ว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เออ

มันเป็นการแสดงเฉยเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะ

เขาไม่ได้ผายลมใส่ไม้จริง

เออถ้าผายลมใส่ไมค์จริงก็ไม่รู้จะพูดไงล่ะ
มันเป็นการแสดงนะคะอย่าดราม่ากันไปนะ
เป็นเรื่องราวขำที่เราเอามาเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะกันไป
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านรับรู้ถึงข้อความที่อยากจะส่งหาแล้ว
ก็คือปิดประตูหนีกันหมดเลย ปิด

นึกภาพนะไมค์นี่พอไปใช้มันพูดไม่ออก

ไม่มันเน่าไม่ได้ เอาไม่เน่า

พูดไม่ออกนะมันเหม็น ไม่เน่า

เอาไปเก็บไว้นะอย่าให้ใครมาเล่นแบบนี้